ท่านผู้ชมครับเชื่อว่าท่านคงตามข่าวเรื่องของการปรับสูตรการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ในไทยกันอยู่
ค่ะ อย่างล่าสุดเนี่ยมติที่ออกมาของคณะกรรมการของไทยเนี่ย
บอกว่าจะให้เป็นวัคซีนเข็มแรกคือซีโนแวค จากนั้นเข็มที่สองอีกสักสาม ใช่ค่ะ
ได้ออกมาชี้แจงอีกครั้งหนึ่งบอกว่าเป็นลักษณะของการเตือนว่า
ถ้าโดยตัวบุคคลเนี่ยจะไปปรับสูตรเองโดยตัวบุคคลเนี่ยไม่ได้
แต่ถ้าโดยสาธารณสุขของแต่ละประเทศพิจารณาแล้ว
เห็นว่าปลอดภัยแล้วก็สามารถปรับสูตรได้
อันนี้ไม่ได้มีปัญหาใช่ค่ะนะฮะอันนี้คือหนึ่งนะฮะ
สองก็คือเมื่อวานนี้มีข่าวว่านายกสั่งให้ทบทวน
ตามที่คณะกรรมการหรือว่าคุณหมอเสนอเรื่องปรับสูตรการฉีดวัคซีนในไทยมา
ค่ะ บางข่าวเนี่ยบอกว่าสั่งเบรกเลยด้วยซ้ำ ใช่
วันนี้โฆษกรัฐบาลออกมาชี้แจงนะครับบอกว่านายกไม่ได้สั่งเบรกนะฮะ
เพียงแต่ว่าให้ไปพิจารณาตามการพิจารณาของคุณหมอ
หรือว่าคณะกรรมการที่เขาเกี่ยวข้องอย่างรอบครอบนะ
ถ้าจำเป็นจะต้องมีการปรับสูตรก็สามารถทำได้นะฮะ
ขอให้ไปพิจารณาอย่างรอบคอบนะครับ วันนี้นายอนุทินชาญวิรากูลรองนายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข วันนี้มีประชุมคณะกรรมการวัคซีนแห่งชาตินะฮะ
ผู้สื่อข่าวก็พยายามสอบถามเกี่ยวกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นว่าตกลงแล้วจะ
ทบทวนแบบไหนอะไรยังไงจะใช้เหมือนที่มีมติออกมาของคณะกรรมการวัคซีนแห่งชาติ
ก่อนหน้านี้หรือไม่ในการปรับสูตรวัคซีน คุณอนุทิน ไม่ได้ตอบคำถามอะไรนะฮะ
ตอนที่นักข่าวไปถามนะครับที่เจอกันในช่วงก่อนจะเข้าประชุมนะฮะ อยากให้ชี้แจงข้อเท็จจริง ท่านตีคะนิดนึงค่ะชี้แจงข้อเท็จจริงเรื่อง ที่มันมีข่าว

ท่านอนุทินได้ไปเจอกับนายแพทย์ปิยสกลสกลสัตยาธรนะครับ
ประธานคณะกรรมการในการจัดหาวัคซีนทางเลือกนะฮะ
ก็มีการหารือกันอยู่สักประมาณสามสิบนาทีด้วยนะครับ
ซึ่งเรื่องการปรับสูตรวัคซีนเนี่ย คุณหมอปิยสกลบอกว่า
เดี๋ยวนายกจะเป็นผู้แถลงความชัดเจนอีกครั้งหนึ่ง

หลังการประชุมคณะกรรมการวัคซีนแห่งชาติวันนี้นะครับ
นายแพทย์โอภาษย์การกวินพงศ์อธิบดีกรมควบคุมโรคบอกว่า
ที่ประชุมไม่ได้พิจารณาเรื่องการปรับสูตรวัคซีนนะครับ
แต่ขอชี้แจงในภาพรวมเกี่ยวกับข่าวขององค์การอนามัยโลกนะครับ
ว่าองค์การอนามัยโลกเห็นว่าถ้าหน่วยงานสาธารณสุขของประเทศไหนมีข้อมูลในเชิงวิชาการในการเลือกใช้วัคซีน
ก็สามารถพิจารณาได้ตามสถานการณ์ของแต่ละประเทศ สามารถดำเนินการได้นะฮะ

องค์การอนามัยโลกเห็นว่าองค์การอนามัยโลกเขาออก ประกาศนะครับค่อนข้างยาวนะครับ
เพราะฉะนั้นบางทีเราไปตัดท่อนใดท่อนหนึ่งก็อาจจะเกิดปัญหาได้
แต่ในภาพรวมเนี่ยองค์การอนามัยโลกเห็นว่าถ้าหน่วยงานสาธารณสุขของแต่ละประเทศมีข้อมูลวิชาการในการสนับสนุนในการเลือกใช้วัคซีนแบบใดแบบหนึ่ง
ก็ถือว่าสามารถดำเนินการได้ทั้งนี้ขึ้นกับสถานการณ์แล้วก็
เหตุการณ์ของแต่ละประเทศนั้นๆนะครับ ไม่ได้บอกว่าถือว่ามีอันตรายอะไรหรือว่าห้ามทำนะครับ ขอเตือนขอย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อให้เข้าใจตรงกันครับผม อ่าก็
เดี๋ยวคงต้องรอฟังท่านนายกชี้แจงอีกครั้งหนึ่งนะ

ก็จะมีการแถลงกันอย่างชัดเจนเป็นทางการนะครับ
แต่ว่าล่าสุดเนี่ยนายแพทย์สมหวังด่านชัยวิจิตรประธานคณะกรรมการด้านวิชาการ ของกระทรวงสาธารณสุขนะครับ

สนับสนุนมติของที่ประชุมคณะ
กรรมการโรคติดต่อแห่งชาติให้ฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า

ยืนยันว่ามีการศึกษาการวิจัยในไทยรองรับแล้วก็ผ่านการพิจารณา
เพื่อให้เกิดประโยชน์กับประชาชนให้มากที่สุดและสถานการณ์ในขณะนี้นี่นะฮะ
ทีนี้สองวันที่ผ่านมาจันทร์อังคารจนถึงวันนี้วันพุธเนี่ย
ข้อมูลเรื่องของการฉีดสูตรวัคซีนแบบสลับเข็มกันแบบนี้มันออกมาเยอะมาก
ตอนนี้ประชาชนคือสับสนค่ะเพราะว่าหน่วยงานบางหน่วยงานก็พอตอนแรกออกมาเปิดสูตรฉีดสลับเข็มกันปุ๊บ
ก็บอกเลยว่าจะมีการฉีดสลับเข็มกันแต่พอนายกออกมาเบรก ก็ออกมาเบรกเหมือนกันว่าเอาเปลี่ยนกลับไปเป็นสูตรเดิม
ตอนนี้ประชาชนก็เลยเหมือนกับว่าตกลงต้องทำตัวยังไงแล้วต้องฉีดอะไรแล้วมันปลอดภัยจริงไหม
หลังมีรายงานข่าวว่านายกออกมาเบรกแต่โฆษกรัฐบาลยืนยันว่าท่านไม่ได้เบรกท่านแค่ให้ไปพิจารณาอย่างรอบครอบ
แรกบอกปรับสูตรเลยแต่เมื่อคืนนี้บอกขอสูตรเดิมไปก่อน
คือตอนนี้ค่ะประชาชนเลยบอกว่าคุณไปคุยกันให้เรียบร้อยก่อนดีไหมไปตกลงให้ชัวร์คุยให้จบคุยให้เสร็จแล้วค่อยมาประกาศทีเดียว
ประชาชนไม่ใช่หนูทดลองนะไม่รู้มันจะปลอดภัยยังไงไหมเนี่ยคนเข้ามาคอมเมนต์ตำหนิกันเยอะเหมือนกัน
ส่วนที่อุบลราชธานีนะคะจุดฉีดวัคซีนโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์ค่ะ
ปรับสู่ตามมติคณะกรรมการโรคติดต่อแล้วนะคะ
แต่หลายคนก็ไม่ค่อยมั่นใจ คนที่มั่นใจตามสูตรก็มีบอกว่าเอออะไรก็ได้ขอให้ได้เป็นวัคซีนวัคซีนเนี่ยขอฉีดไว้ก่อน
แต่บางคนเขาก็บอกว่าเขางงในเมื่อเข็มแรกฉีดยี่ห้อหนึ่งไปแล้วทำไมเข็มที่สองต้องเป็นต่างยี่ห้อกันด้วย
แล้วคนที่บ้านที่ฉีดก่อนเขาอะฉีดสองเข็มเป็นยี่ห้อเดียวกันหมดแล้วแล้วมาถึงตัวเขาเนี่ยเขาต้องเปลี่ยนเข็มที่สองเป็นต่างยี่ห้อกันเขาไม่ค่อยมั่นใจ
ส่วนตัวก็ยังยังงงอยู่นะครับว่าว่าทำไมถึงต้องต้องปรับยี่ห้อเป็นคนละยี่ห้อ แต่ก็เดี๋ยวเดี๋ยวก็ต้องติดตามข่าวสารต่อไปว่าจะเป็นยังไงครับ
เพราะว่ามันเราไม่รู้ว่ามันจะมีมีปฏิกิริยาอะไรกับเราหรือเปล่าเนาะ กับส่วนที่เข็มสองที่เราจะไขว้นี่ก็ยังไม่มั่นใจใช่ไหมครับ ใช่ครับ
ไม่มั่นใจครับ แล้วเราคิดว่าเราจะฉีดฉีดต่อไหมครับ
ก็เดี๋ยวดูก่อนครับแต่ว่าถ้าไม่มีถ้าส่วนรวมไม่มีผลอะไร

ส่วนทางด้านนายแพทย์นิธิมหานลเลขาธิการราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์

ราชวิทยาลัยจุฬาพรยังไม่มีนโยบายปรับสูตรฉีดวัคซีนสลับชนิด
ยกเว้นกรณีคนที่มีอาการข้างเคียงรุนแรงจากวัคซีนเข็มแรก
ค่อยมาเปลี่ยนเป็นเข็มสองให้เป็นต่างชนิดได้
ก็อยากจะขอเดินทางตามแนวสูตรเดิมไปก่อนเพื่อความปลอดภัย

เดี๋ยวค่อยจะมาแจ้งให้ทราบเป็นระยะนะคะ ครับ